คนในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่ติดเชื้อโควิดก็คือน้องแพรวานั่นเองนะคะ
แล้วคนที่ได้ใกล้ชิดกับเธอนะคะก็คือคุณไอซ์พาริสค่ะ
แต่ว่าน่ายินดีนะเพราะว่าผลตรวจโควิดออกมาแล้วนะคะ
ไอซ์พาริสนั้นเนี่ยผลเป็นลบค่ะไม่พบเชื้อ
พร้อมข้อความด้วยนะคะว่าเนื่องจากผมแล้วก็พี่แพรวาน
ได้เจอกันในช่วงก่อนหน้านี้ก็เลยตัดสินใจไปตรวจมานะครับ
สรุปว่าไม่พบเชื้อครับและผมยังกักตัวเองต่อไปให้ครบสิบสี่วัน
สำหรับตอนนี้ผมขอเป็นกำลังใจทุกคนให้คุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลย
ผมเชื่อว่าตอนนี้นะคะทุกคนกำลังทำงานหนักมาก
ผมคิดว่าเรามาช่วยกันกลับเข้าบ้านแยกตัวเองออกจากกัน
เพื่อคุณหมอซึ่งแพรวาเองนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ยินดีค่ะ
พร้อมส่งอีมอติคอนรูปหัวใจด้วยนะคะ
ผ่านโซเชียลให้เราได้รับทราบกันเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งก็วันก่อนเห็นมีคนชวนน้องเนี่ยมาร้องเพลงด้วยใช่ไหม

โพสต์เอาไว้เออนะคะน่ารักทีเดียว

ใช่ค่ะแต่ว่าดูจากสีหน้าสีตาน้องแพรวา
เมื่อวานในคลิปที่มีการ วีดีโอคอลคุยกับคุณไอซ์เนี่ย
ก็หน้าตาน้องยังคงสดชื่นแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
เพื่อนแซวด้วยบอกว่าเชื่อแล้วล่ะว่ากินดีอยู่ดี
เพราะว่าแก้มเนี่ยยุ้ยเลยนะคะ